ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่บุกไปยิงหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีที่นั่งเล่นเกมอยู่ที่หน้าบ้านย่านปากเกร็ดกับเพื่อนๆจนเสียชีวิตได้แล้วนะครับ
โดยผู้ต้องหานั้นอ้างว่าแค้นที่ผู้ตายไปทุบรถจนพังก่อนนะครับก็เลยมาล้างแค้นด้วยการ บุกมายิงที่บ้าน

สองผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายจิตติวัฒน์สารเถื่อนแก้วอายุ ยี่สิบ ปีเสียชีวิต
วิทย์ถูกญาติและเพื่อนรุมประชาธรรม
หลังตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวกลับสภ.

พฤศจิกายนที่ผ่านมาระหว่างที่ผู้เสียชีวิตนั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนหกคนหน้าบ้าน
ผู้ต้องหาซึ่งสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในซอย
ที่ถนนแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จากนั้นนายณัฐวุฒิช่างรีอายุ ยี่สิบ ปีหนึ่งในผู้ต้องหา ถือปืนลูกซองสั้นเดินย่องเข้ามาหน้าบ้านยิงเข้าไปหนึ่งนัด
กระสุนถูกนายจิตติวัฒน์จนบาดเจ็บสาหัสก่อนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สอบส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพก่อเหตุจริง อ้างว่าที่ลงมือเพราะโกรธแค้น
ที่กลุ่มผู้ตายไปทุบรถจนพังเสียหายก่อนหน้าวันก่อเหตุเพียงสองวันจึงวางแผนมาก่อเหตุดังกล่าว
โดยขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกจากบ้านนำปืนลูกซองแบบสั้นไทยประดิษฐ์เบอร์สิบสองมาด้วย
เมื่อมาถึงหน้าบ้านผู้ตายนั่งเล่นเกมอยู่จึงชักปืนยิงหนึ่งนัดแล้วหลบหนีไป
ตายหรือแค่ขู่ ไม่ครับแค่ขู่ครับไม่เจตนาจะให้เขาถึงตาย
ก็มาทำร้ายรถผมครับ อยากจะขอโทษครอบครัวเขาไหมคะเพราะว่าเขา ขอโทษยังไงบ้างว่าไงบ้าง อยากจะขอโทษครับ ปืนเราเอามาจากไหนอะ คือไม่ได้ตั้งใจ คือไม่ได้ตั้งใจ
แทงกัน

ขณะที่แม่ผู้ตายร่ำไห้ปริ่มขาดใจและบอกว่าเสียใจมาก
ที่ผู้ต้องหาซึ่งอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน

ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
ทำไมยิงเพราะอะไร

มันหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอ

แค่แทงกันบาดแผลมันยังเย็บได้เลย
นี้ยิงอะมันไม่หายมันไม่ได้คืนอะไรเลย

มันไม่ขึ้นเลยมันไม่ขึ้นเลยมัน

มันหมามันพยายามฆ่าไต่ตองฆ่าเลยแหละ

ขณะที่เพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังว่าสองสัปดาห์ก่อน
กลุ่มคนร้ายพยายามดักแทงผู้ตาย
ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดแล้วแต่ไม่สำเร็จ
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเปิดเผยว่า
คดีนี้ถือว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจสะเทือนขวัญ
หลังเกิดเหตุตำรวจจึงเร่งติดตามตัวผู้ต้องหา
จนสามารถจับตัวได้ในวันรุ่งขึ้น
จึงแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต